ใกล้ปลายปีแบบนี้บางคนวางแผนจะเที่ยวกันแล้วนะ
ฉะนั้นรอได้เลยอาจจะได้เห็นเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้านะ
รอครม.เขาพิจารณากันอยู่
ส่วนคนละครึ่งเฟสห้าใช้กันหมดหรือยัง
บางคนยังเหลืออยู่เลยเฮ้ยไม่ได้นะคุณผู้ชมต้องรีบแล้วนะ
วันนี้ก่อนห้าทุ่มต้องไปสแกนใช้ให้หมด
มันทบยอดไม่ได้ติดตามในเช้านี้ต้องรู้
เตือนกันตั้งแต่ก่อนออกจากบ้านนี่แหละคุณผู้ชม

และยังใช้จ่ายไม่ครบจำนวนแปดร้อยบาท

วันนี้ต้องคิดแล้วนะว่าจะไปสแกนใช้ร้านไหนดี

ที่จะสามารถไปสแกนใช้ได้ จนถึงเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีวันนี้เท่านั้นใครใช้ไม่หมด
โดนตัดเลยโดนตัดยอดเลยเอาไปทบไปโครงการต่อไปก็ไม่ได้ด้วย

มีผู้ได้รับสิทธิ์เนี่ยยี่สิบสี่ล้านสองหมื่นคน
มียอดใช้จ่ายรวมกว่า สามหมื่นหกพัน ล้านบาท
ใช้กับร้านอาหารไป หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
ร้านค้าทั่วไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาท
แล้วก็ร้านธงฟ้า เจ็ดพัน ล้านบาท
คุณผู้ชมเดี๋ยวรอกันนะว่าจะมีการเสนอให้ครม.พิจารณากันในเดือนนี้ และใครชอบเที่ยวรับขาเที่ยวทั้งหลายต้องรู้นะและต้องเตรียมตัว
รับของขวัญปีใหม่จากรัฐบาลด้วย เพราะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ เตรียมเสนอครม.พิจารณาขยายโครงการเราเที่ยวด้วยกันเฟสห้า กระตุ้นการท่องเที่ยวให้ใช้ตั้งแต่ปีใหม่ลากไปเลยนะ ลากไปถึงปีหน้า
งกรานต์เลย โดยจะเสนอให้สิทธิ์ สอง ล้าน room night หรือว่าห้องต่อคืนครับ นอกจากจะเป็นมาตรการกระตุ้นการใช้จ่ายการท่องเที่ยวแล้ว
ยังหวังจะดึงดูดคนไทยให้เที่ยวเมืองไทยให้มากขึ้น
ไม่เดินทางไปเที่ยวต่างประเทศนั่นเองครับ
แต่ต้องมารอดูกันว่าจะสามารถเริ่มลงทะเบียนโครงการนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ
ส่วนเหตุโศกนาฏกรรมที่ย่านอีเทวอนในกรุงโซลเกาหลีใต้เนี่ย
คุณผู้ชมมีผู้เสียชีวิตหนึ่งร้อยห้าสิบสามศพที่ยืนยันแล้ว
และหนึ่งในนั้นมีคนไทยรวมอยู่ด้วยครับ
ให้บริการลูกค้าโรมมิ่งที่อยู่ในเกาหลีใต้
ได้โทรสอบถามข้อมูลกับสถานทูตไทยได้ฟรีครับ
ระหว่าง ยี่สิบเก้า ตุลาคมไปจนถึง หนึ่ง พฤศจิกายน
โดยเบอร์โทรสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงโซลคือ
แล้วก็มีเบอร์กรมการกงศูนย์ด้วยก็คือ ศูนย์หก

ของแต่ละค่ายได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ
ดอมทวนเบอร์อีกทีกรมการกงศูนย์อีกทีดิ
บวกหกหก สองห้าเจ็ดสอง แปดสี่สี่สองนะครับ
อันนี้เบอร์กรมการกงศุลนะฮะ